โดยปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มก็เกิดจากการที่มีฝนตกอย่างหนักและตกรุนแรงอย่างต่อเนื่อง รวมไปถึงแรงสั่นสะเทือนที่เกิด
จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ

ที่มีความสูงประมาณห้าสิบเมตร

จะสังเกตว่ามีป่าไม้ขึ้นค่อนข้างบางตาเลยทีเดียวนะครับ
ส่วนช่วงกลางภูเขาแห่งนี้นั้นเนี่ย
ก็มีลักษณะเป็นพื้นที่ลาดชันเอียงประมาณสามสิบองศา
มีเนินตะกอนดินขึ้นอยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ

เป็นพื้นที่ที่เอื้อต่อการเกิดเหตุการณ์ดินถล่ม
ครับ คุณผู้ชมครับและถ้าหากบริเวณนี้เองเริ่มมีฝนโปรยปลายลงมาเนี่ยนะครับ
น้ำฝนที่ตกลงมานั้นก็จะซึมลึกเข้าสู่ชั้นดินและชั้นหินบริเวณดังกล่าว
แน่นอนครับถ้าหากชั้นดินและชั้นหินบริเวณเชิงเขาไม่สามารถที่จะรับน้ำฝนต่อไปได้อีก
ธรรมชาติก็จะเริ่มส่งสัญญาณมาแล้วนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เอง
กำลังจะกลายเป็นพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ดินถล่มนะครับ

แบบนี้นะครับมีลักษณะคล้ายกับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเท่านั้นยังไม่พอ
เสียงของต้นไม้ล้มเบียดกันดังไกลมากว่า ห้า กิโลเมตรจากป่าลึก
น้ำในแม่น้ำลำทานครับจากใสๆก็จะกลับกลายเป็นสีขุ่นเหมือนสีโอวัลตินนะครับ
เราจะเริ่มได้กลิ่นของซากพืชนะครับรวมไปถึงต้นไม้สดที่ลอยมากับกระแสน้ำ
และถ้าหากบริเวณนี้เองฝนยังคงตกอย่างต่อเนื่องและตกหนัก
จนทำให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมมากถึง สามร้อย มิลลิเมตรภายใน หนึ่ง วัน
ก็จะทำให้เกิดเหตุการณ์ดินถล่มขึ้นมาทันทีนะครับ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่ามวลดินและมวลหินที่ถล่มลงมาจากบนภูเขานั้น
สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ไกลกว่า สิบ เท่าของความสูงชันในแต่ละพื้นที่
ดังนั้นถ้าหากเราได้ยินเสียงหินแตกครับเสียงต้นไม้ล้มอื้ออึงดังมาจากป่าลึก
น้ำในแม่น้ำลำทานเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีขุ่นขึ้น
ห้ามวิ่งขึ้นเขาเด็ดขาดนะครับให้วิ่งขึ้นเขาไปอีกลูกหนึ่งนะครับ
ซึ่งจะต้องเป็นเขาที่อยู่ค่อนข้างห่างไกลนะครับ
รวมไปถึงต้องอยู่สูงจากร่องน้ำประมาณห้าเมตร
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เองจะทำให้คุณปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน
จากเหตุการณ์ดินถล่มนะครับ